ล่าสุดนะคะออฟยืนยันกับบันเทิงไทยรัฐนะว่าแม้จะหมดสัญญากับวิกหมอชิดใกล้แล้วนะใกล้จะหมดแล้วแต่ก็ไม่คิดไปไหนค่ะ
ส่วนที่เห็นออฟช่วงนี้เฮ้ยทำไมหล่อขึ้นน่ะดูดีกว่าเมื่อก่อนเยอะเลย

หนุ่มออฟบอกว่าเป็นเพราะว่าหันมาใส่ใจดูแลตัวเองทั้งเสื้อผ้าหน้าผมอะไรแบบนี้
คือออกจากป่ามาอยู่ในเมืองบ้างแล้วแหละ เอาบาร์ออกหน่อยทีมงานเอาบาร์ออกหน่อย เออใช่เออเลิศ ข่าวขึ้นอะไร
นะคือหนุ่มออฟเนี่ยเขายืนยันว่าไม่ได้ไปทำศัลยกรรมอะไรเพิ่มเติมนะ
ถ้าไปทำจริงมันก็ต้องพักยาวแล้วจริงไหมคะ
เดี๋ยวไปฟังเสียงกันหน่อยค่ะ
ภายใน สองสาม ปีนี้นะครับก็อายุเพิ่มขึ้นเนาะ

แล้วก็มีน้องนักแสดงที่แบบว่าเป็นในเจนใหม่อะไรอย่างนี้

ตั้งแต่เริ่มกลับมาเล่นฟิตเน็ต

คือเราก็ไม่อยากให้แบบตัวเองดูไปไวกว่าอายุ
ก็เลยเห็นอ๊อฟอีกแบบหนึ่งจากในละคร
ถ้าเกิดในโซเชียลออฟต่างก็จะเห็นออฟแบบอีกลุคนึง

ถึงตกรอบแต่ก็นั่งนี้นะมานั่งอ่านข่าว
แต่คือความหล่อของอ๊อฟคือคงกระพันยืนยง

เออเพื่อพี่แจ๊คไงพี่แจ๊ค request แซว เล่น จาก